ผู้หญิงคนหนึ่งต้องเสียชีวิตต้องเรียกว่าเป็นการเสียชีวิตจากการที่ถนนเนี่ยไม่ติดป้ายสัญญาณ ให้เขารู้ว่าตรงนี้เป็นจุดซ่อมถนนแล้วก็มีหลุมอยู่ รถเนี่ยขี่มาแล้วก็ไปตกหลุมกระเด็นไปคนละทิศคนละทางรถไปทางคนไปทางค่ะ อา ฮะครับ
โอ้ยเร็ว โอ้เร็วเร็วน้องเร็วเร็ว ใช่หัวลงเลย
คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้ค่ะคุณโบหรือว่าคุณกัลยาพรค่ะ
อายุ ยี่สิบเก้า ปี ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาในถนนบนถนนซอยวัดแหลมฟ้าผ่าที่พระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ
แล้วตรงนี้เป็นจุดที่เขากำลังซ่อมแซมปรับพื้นผิวจราจร
ปรากฏว่ารถเธอเนี่ยตกหลุมบนถนนค่ะแล้วเสียหลักเนี่ยค่ะคือลอยขึ้นมาเลยอะ
เหินขึ้นมาเลยรถไปทางคนไปทาง คุณโบเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ ครับ
ศีรษะกระแทกพื้นแล้วหลังจากนั้นเธอเสียชีวิตค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
คือจริงๆภาพแบบนี้ไม่มีใครอยากเห็นค่ะนะคะเพราะว่ามันสร้างความสะเทือนใจมาก
แต่ภาพนี้ ญาติของผู้เสียชีวิตญาติของคุณโบเนี่ย
เอามาโพสต์เอาไว้แล้วบอกว่ามันสะเทือนใจสงสารสงสารลูกของคุณโบนะคะ
เขียนเอาไว้บอกสงสารหนูจับใจเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เสียพ่อบังเกิดกล้าวไปแล้ว
แม่ที่เป็นเสาหลัก ทำงานคนเดียวนะคะวันนี้เด็กสองคนก็ต้องสูญเสียแม่อีก
เป็นเพราะความประมาทของผู้เกี่ยวข้องที่ทำถนน
แต่ไม่มีป้ายไม่มีไฟถนนมืดรถเสียหลักล้มทำให้เสียชีวิต
อยากจะขอความเป็นธรรมค่ะนี่คือเด็กที่ต้องสูญเสียแม่ของเขา ไป อืม
จากความไม่สมบูรณ์ของท้องถนนแล้วมันไม่มีป้ายเตือน
มันไม่มีไฟส่องสว่างให้เขาเห็นชัดเจนนะคะนะคะเนี่ยค่ะเด็กสองคนค่ะ
ทีมข่าววันนี้ไปดูในพื้นที่ค่ะ ก็พบว่าถนนเส้นนี้เนี่ยก่อสร้างยาว แปดร้อย เมตรครับ
แล้วก่อสร้างมาแล้วสามเดือนจากระยะเวลาที่อยู่ในสัญญาเนี่ยคือเก้าเดือน
สภาพเป็นแบบนี้คือมีป้ายนะคะคุณผู้ชมจะเห็นป้ายป้ายบอกให้ลดความเร็ว
ติดตั้งอยู่ก่อนถึงทางต่างระดับไม่ถึงสิบเมตรมันก็ค่อนข้างกระชั้นนิดนึง
ชาวบ้านบอกว่าโอ้กลางคืนมองไม่ค่อยเห็น ไฟมันไม่สว่าง คือแล้วมันอยู่ชิดมากเลย กลางคืนนี่กำลังจะถามเลย เห็นไหม ครับ
ก็ไม่ถึงสิบเมตรค่ะกลางคืนก็มองไม่ค่อยเห็น

ไฟบอกจุดก่อสร้างหรือไฟเตือนให้ลดความเร็ว

คือถ้ารถมาก็เอาจริงมันก็อันตรายอยู่ทีเดียว
ก่อนหน้านี้ต้นเดือนกรกฎามีผู้ชายคนนึง
อายุสิบเก้าปีขี่มอเตอร์ไซค์ก็มาประสบอุบัติเหตุ

คุณโบเนี่ยเป็นรายที่สองนะคะภายในหนึ่งเดือน
เนี่ยค่ะคนคุมงานทำถนนบอกว่าที่ผ่านมา

ตั้งแต่เริ่มสร้างถนนแล้วไปฟังหน่อยค่ะ
งานมันมีป้ายมีอะไรบอกไหมมีตลอดครับป้ายนี้มี
แล้วไฟอะ ไฟก็มีครับไฟมี แน่ใจนะผมผมดูกล้องมาแล้วนะ มีวิดีโอ
อ่าวิดีโอ ครับมีมีไปรีบ

ช้ได้ ไฟกระพริบ ครับพลังนี่ ใช้ได้อยู่

ก็ติดแล้ว อ๋อ แล้วป้ายบอกทางก่อนถึง ป้ายบอกทางก็อันนั้นก็ติดอยู่นู่นตลอด นั่นน่ะเสาไฟอะ อันนั้นติด
ติดอยู่ตลอดตรงนู้นน่ะ อ๋อตรงเสาไฟ
ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ขุดท่อเลย อ๋อมีป้ายอยู่แล้ว ใช่ครับมีป้ายอยู่แล้ว

แต่มันเกิดแบบนี้สองรายสองครั้ง
ภายในหนึ่งเดือนอันนี้ก็น่าคิดนะคะ
ว่ามันอาจจะไม่เพียงพอหรือเปล่านะคะ

ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องโบ

ตอนสี่โมงเย็นที่ผ่านมามีพิธีชาปนกิจศพนะคะ

ลูกชายคนเล็กอายุเจ็ดขวบบวชหน้าไฟให้แม่ค่ะ
เนี่ยค่ะส่วนพ่อแม่ของน้องโบเนี่ยนะคะ
บอกว่าหลังจากนี้ก็ต้องดูแลเลี้ยงหลานทั้งสองคน
ก็ลำบากเลยล่ะค่ะเพราะว่าปกติแล้ว

ขาดทั้งแม่แล้วก็ขาดทั้งพ่อ
นี่ค่ะคนเล็กอายุเจ็ดขวบบวชให้กับแม่

แล้วก็บอกว่าแม่แม่ไม่ได้ซื้อให้กินอีกแล้วนะแล้วก็บอกลูกเขา

เป็นลาง เป็นลางเขาก็บอกเขาก็ไม่ได้ซื้อให้กินอีกเลย

เขาก็ไม่ได้เข้าบ้านตั้งแต่วันนั้นเลย

ดูแลได้แค่ดูแลครับ
เพราะว่าเป็นตัวแทนเขาดูแลแทนเขา
อย่าเป็นห่วงเรื่องลูกเต้าเลย
พ่อแม่จะดูแลให้ดีที่สุดนะครับ

เบื้องต้นบริษัทผู้รับเหมาที่ทำถนน
มอบเงินช่วยเหลือสามหมื่นบาทค่ะ

อบเงินช่วยเหลืองานศพ ห้าหมื่น บาท
ยังไงก็ฝากพิจารณาเรื่องไฟสัญญาณ
แล้วก็ไฟส่องสว่างเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะคะ

จะพาคุณผู้ชมกับคุณวราพรไปดู